สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐจอบประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับ
วันนี้พุธที่ สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ
วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของอุบัติเหตุ

แล้วก็เตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ฉะเชิงเซามีอุบัติเหตุ
หนุ่มวัยสามสิบเจ็ดปีขี่รถจักรยานยนต์เสียหลักหลุดโค้งชนต้นไม้
แล้วก็กระเด็นตกลงไปในคูน้ำข้างทางจนเสียชีวิตคาที่นะครับ
สันนิษฐานว่าผู้ตายอาจไม่คุ้นชินเส้นทาง
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กู้ภัยฉะเชิงเซาช่วยกันนำศพชายคนหนึ่งที่เสียชีวิตในลักษณะศีรษะจมอยู่ในคูน้ำข้างทาง

จุดเกิดเหตุคือถนนบางวัวสายเก่าในพื้นที่ตำบลบางวัวอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
เมื่อนำศพขึ้นมาได้ตรวจสอบเอกสารหลักฐานทราบชื่อคือนายสถาพรโสปรกอายุ สามสิบเจ็ด ปี

ขณะเดินผ่านจุดดังกล่าวเห็นรถจักรยานยนต์จมอยู่ในน้ำ
จึงรีบไปตามชาวบ้านคนอื่นมาช่วยตรวจสอบว่ามีผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุหรือไม่
ก่อนจะพบศพนายสถาพรจมอยู่ในคูน้ำ
ด้านภรรยานายสถาพรที่เดินทางมาถึงที่เกิดเหตุระบุว่า
ไม่สามารถติดต่อสามีได้ตั้งแต่คืนที่ผ่านมา
กระทั่งกู้ภัยแจ้งว่าพบศพสามีประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต
สันนิษฐานว่าผู้ตายน่าจะขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็ว
แต่ไม่ชินเส้นทางจึงเสียหลักหลุดโค้ง
ชนต้นไม้ตกไปในคูน้ำดังกล่าว
กู้ภัยมูลนิธิธรรมรสมีมณีรัฐเข้าปฐมพยาบาลนางสาวดาดี้
สำรองพันธ์อายุ สี่สิบห้า ปีที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส
หมดสติอยู่กลางถนนบางแสนอ่างศิลาอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
จุดเกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าสกูปปี้ไอของผู้บาดเจ็บล้มอยู่
โดยมีรถจักรยานยนต์ของคู่กรณีล้มอยู่ใกล้
ตำรวจสพแสนศุกร์สอบสวนนายณัฐวุฒิจันทเริงอายุ ยี่สิบสอง ปี
คู่กรณีทราบว่าก่อนเกิดเหตุขี่รถจักรยานยนต์มาจากแหลมแท่น
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุผู้บาดเจ็บขี่รถออกมาจากซอย
แล้วตัดหน้ากระทันหันทำให้เบรกไม่ทันจึงพุ่งชนอย่างจัง
เจ้าหน้าที่เคลื่อนย้ายให้ผลกิดขวางการจราจร
และเตรียมสอบปากคำหญิงผู้บาดเจ็บถึงสาเหตุที่เกิดขึ้นอีกครั้ง
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงระดมฉีดน้ำดับไฟที่กำลังโหมลุกไหม้บ้านของนางสมานแก่นแก้ว
อายุ หกสิบเจ็ด ปี ชาวบ้านสะใหญ่ตำบลหนองขวาวอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
ซึ่งที่เกิดเหตุเป็นบ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้
ต้องระดมรถดับเพลิงในพื้นที่ใกล้เคียงถึงห้าคัน
จึงสามารถดับไฟได้สำเร็จ ซึ่งพบว่าบ้านถูกไฟไหม้ได้รับความเสียหายทั้งหลัง
นางสมานที่นั่งมองไฟไหม้บ้านไปต่อหน้าต่อตาเปิดเผยว่า
ขณะทานข้าวเที่ยงอยู่ชั้นล่างได้ยินเสียงคล้ายไฟช็อตดังมาจากชั้นสองของบ้าน
ไม่นานก็มีไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็วจึงวิ่งหนีเอาชีวิตรอด
โดยไม่มีทรัพย์สินใดติดตัวออกมา
ไหม้หมดเลยไม่เหลืออะไรสักอย่างนะ จ้าจ้าไม่เหลืออะไรสักอย่างไม่ได้อะไรสักอย่าง ก็เอาแขวนเอาไว้ใน ในกระเป๋านั่นแหละ แค่ติดตัวก็นี่นะอยู่ข้างล่างนั่นแหละอยู่ข้างล่างที่แขวน จ้า ฉันฉันวิ่งลงมาเลยอะไรไม่ได้สักอย่างใบสำเนาอะไรอะไร ใเสื้อผ้าก็ได้มาแค่ติดตัวแค่นั้นเอง ดีเนาะคุณยายไม่ได้รับอันตรายใดๆ เนาะ อืม บเกิดลูกใบใบธนาคารธนาคาร อะไร เอาไม่ได้เลยสักอย่าง
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
เพราะสายไฟฟ้าภายในบ้านใช้งานมานาน
แต่ยังต้องตรวจสอบหาสาเหตุที่เกิดขึ้นอย่างละเอียดอีกครั้ง